ในวันนี้นะครับศาลอาญาไม่อนุมัติหมายจับหญิงไก่นะครับ
กรณีที่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับน้องก้อย
ซึ่งก่อนหน้านี้บางคนมองว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นกรณีที่แจ้งความเท็จครับ
หลังจากใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงในการตรวจสำนวนคดีที่นางมนตายกรัตนการ
หรือหญิงไก่นะครับแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตลูกจ้างรวม เก้า คดี
ในท้องที่สถานีตำรวจนครบาลประชาชื่นแบ่งเป็นคดีลักทรัพย์สี่คดี
ยักยอกทรัพย์ สาม คดี ฉ้อโกงและทำให้เสียทรัพย์อย่างละ หนึ่ง คดีนะครับ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยบอกว่า
ในเบื้องต้นพบความบกพร่องในการทำคดีของพนักงานสอบสวนบางสำนวนเช่น
มีการยอมความหรือมีการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงในภายหลัง
จึงสั่งการให้พันธุ์ตำรวจเอกสามารถพรมชาติ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น
ไปพิจารณาดำเนินการทางวินัยกับผู้ใต้บังคับบัญชา

จะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยละเอียด
และติดตามผู้ถูกกล่าวหาทุกคดีมาให้ข้อมูลอีกครั้ง
รวมทั้งเตรียมเชิญกระทรวงการพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์เข้ามาให้ข้อมูล
โดยถ้าหากพบว่าเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์

ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ

ฐานแจ้งความเท็จนั้นในวันนี้ครับคุณผู้ชม
คืบหน้าก็คือพนักงานสอบสวนกองปราบปรามนำหลักฐานไปยื่นต่อศาลอาญา
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับในข้อหาแจ้งความเท็จ
สารพิเคราะห์แล้วไม่อนุมัติหมายจับนะครับ
แต่ให้พนักงานสอบสวนกลับไปออกหมายเรียกหญิงไก่
เพื่อมาสอบปากคำและแจ้งข้อกล่าวหาในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
คือวันจันทร์หน้าในช่วงประมาณ สิบโมงเช้า
โดยให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น
ส่งหมายเรียกไปยังที่พักของหญิงไก่

ด้านหญิงไก่ก็เปิดใจหลังจากที่ศาลไม่อนุมัติหมายจับ
โดยบอกว่าไม่ขอออกความเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว
ยืนยันว่าจะไม่หลบหนีไปนอกประเทศ

ก็พร้อมจะเดินทางเข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนทันที
และเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมครับ
นอกจากนี้หญิงไก่ยังบอกด้วยนะครับว่า

และมีพยานบุคคลแต่ยังไม่ขอเปิดเผยในช่วงเวลานี้
รอให้อีกฝ่ายหยุดเคลื่อนไหวซะก่อน

และยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์นะครับ

โดยอาจจะมีการปลงผมบวชชีพราม
เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับคู่กรณีด้วยนะครับ